คุณผู้ชมคะดูอันนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนน
รถเก๋งสีฟ้าคันนี้เขาไม่พอใจที่รถบรรทุกเนี่ยทำไมถึงขับแช่ขวา
ทีนี้เขาก็เลยแซงขึ้นมาได้พอแซงได้เท่านั้นแหละ
ขับแบบเบรกหยุดเบรกหยุดอะ
จะให้รถบรรทุกชนท้ายเท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชม
ขวางเลยเปิดประตูลงมาท้าต่อยกันปะล่ะ

เคโอเคโอเคไหม อืมไปไป ไปไปไปไป ไม่มีอะไรครับ

ขอโทษผมขอโทษครับ

แล้วก็ท้าท้าคนขับรถบรรทุกลงมา

เห็นไหมคะว่าผู้ชายเสื้อ สีฟ้าที่ อยู่ข้าง อยาก ดังฝึก ท

พยายามที่จะโบกไม้โบกมือแล้วก็ขอโทษ

พยายามจะดึงเพื่อนให้กลับขึ้นรถ

ติดต่อไปที่คนขับรถบรรทุก

มณฑลสายห้าซึ่งคนขับเก๋งสีฟ้าเนี่ยเมานั่นแหละน่าจะเมานั่นแหละตอนแรกอะนะ
เขาขับตามหลังรถของผมมาแล้วเขาเปิดไฟสูงเนี่ยไล่รถผมตลอดเลย
อันนี้คนขับรถบรรทุกเล่าให้ฟังนะแต่ที่รถผมมาหลบไม่ได้
เพราะอะไรรู้ไหมฝั่งเลนซ้ายเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่หลายคัน
เพราะว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์รถบรรทุกขับเลนขวาสุดอยู่
ทีนี้ค่ะพอคันฟ้าข้างหลังเนี่ยเขาเปิดไฟไล่
เอารถบรรทุกเข้าซ้ายไม่ได้ก็เลยโมโหสิ
ทางด้านรถข้างหลังก็เลยพยายามขับปาดหน้าแล้วก็เบรกเหมือนจะให้รถบรรทุกชนท้าย
ทีนี้พอรถบรรทุกบีบแตรยาวๆใส่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแต่ว่าตัวโชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ยเขาไม่อยากทะเลาะกับคนเมา
ก็เลยไม่ได้ลงไปมีเรื่องด้วยเนี่ยนะคะ ถามว่าแจ้งความหรือเปล่าเขาบอกว่าโอ๊ย
ผมไม่แจ้งความหรอกเสียเวลาทำมาหากินผมอะเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลแบบนี้นะคะครับ